คุณผู้ชมที่จังหวัดลพบุรีมีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องน่าตกใจด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีเด็กผู้ชายวัยแปดขวบจมน้ำในสระน้ำกลางหมู่บ้านเสียชีวิตแล้วสระน้ำแห่งนี้เนี่ยก็เคยฆ่าชีวิตพี่ชายของเด็กผู้ชายคนนี้ ไปเมื่อปลายปีที่แล้วด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะแม่เนี่ยตอนแรกเนี่ยไปร่วมงานศพคนในหมู่ ครับ

ของน้องนะคะ คือมันกว้างใหญ่มากจริงๆ สอบถามคนที่เขาเห็นเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าน้องโก้งเนี่ยมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆในหมู่บ้านรวมสี่คน จังหวะที่เล่นน้ำกันอยู่ปรากฏว่า น้องเนี่ยจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนๆก็ตกใจรีบวิ่งไปตะโกนขอให้ผู้ใหญ่ให้ชาวบ้านมาช่วย แต่ว่ากว่าจะมาถึงเนี่ย

เหรอก็มารู้ว่าลูกชายตัวเองจมน้ำเสียชีวิตนะคะ

อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก
ต้องสูญเสียลูกอีกแล้วเหรอ

อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก

ขวบซึ่งตอนนั้นเป็นพี่ชายของน้องโก๊ง
จากการจมน้ำที่สระน้ำแห่งเดียวกันเนี่ยค่ะ แล้วถัดมา ครับ

ไม่รู้นะว่าพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก
คิดสังหรณ์

อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก
อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก
คิดว่าน่าจะเป็นพี่ชายเขา
รักน้องเขาไหมรักจ้ะพี่ชายเขารักมาก
ตอนเสียเนี่ยพี่ชายเขาอายุเท่าไหร่ครับ อายุหก

ญาติญาติก็มีการนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปไปทำพิธีถอดถอนวิญ
แล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณมานะคะแล้วก็พาทีมข่าวเราไป
ดูจุดที่น้องโก๊งตกลงไปด้วยแม่ชี้ให้
ดูเลยบอกว่าเนี่ยมันมีร่องรอยลูกชายลื่นตกลงไปมี
รอยลื่นกับร่องรอยการตะกายพยายามจะขึ้นมาจากบ่อแล้วแม่ชี้

บอกว่าแม่มั่นใจเลยว่าน้องจะลงไปเอาปลาตัวนี้มาให้แม่ทำ
ข้าวแน่ๆประกอบกับว่าฝนมันก็ตกมาหลายวันแล้วขอบบ่อ
ก็ลื่นด้วย ก็เลยเผาผีกลับมา

ไม่เจอ ก็เลยสังหรณ์ว่า

อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก

อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก

ทีนี้จังหวะจัดเตรียมงานศพอยู่อยู่มีเสียงตะโกนออกมาดังลั่น

อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก

ตลอดแล้วก็บ่นอยากตายอยากตาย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
อายุ๖ขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพี่ชายมารอเอาน้องชายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าสองคนนี้เขารักกันมาก

ใจเขาเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย
พอมีเด็กสองคนตายในสระน้ำเดียวกัน

คิดว่าโอ้โหมันต้องเฮียนมากมันต้องเป็นอาถรรพ์อะไรสักอย่าง

ให้สัจธรรมกับพ่อแม่น้องกงและชาวบ้านด้วย

เป็นเรื่องบังเอิญเขามีชีวิตมาเท่านี้
ก็ทำใจกันให้ได้สิ่งที่จะทำได้

ระมัดระวังอย่าให้เด็กมาเล่นน้ำตรงนี้อีก
ครับแต่ดูจากพื้นที่แล้วก็โอ้โหสระน้ำก็
น่ากลัวผู้ใหญ่ไปเล่นกลัวเลยค่ะ